จากเรื่องราวของเด็กนะคะไปดูเรื่องราวของสาวกันบ้าง
เอาใจคุณหนุ่มโดยเฉพาะคุณชนะคนข้างดิฉันนี่แหละค่ะ
สาวคนนี้นะคะเธอไม่ธรรมดาจริง

แต่ว่าต้องบอกว่าจากอาชีพนี้บางคนเขาบอกว่า
บางคนไปขายของมันก็รู้สึกว่าจะอาย
แต่เธอไม่อายทำกินจริงคุณผู้ชมค่ะ
เดินขายพวงมาลัยตามสี่แยกไฟแดง

และที่สำคัญนะคะเธอสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเอง

แต่งชุดไทยมาเลยนะไม่ร้อนแย่เหรอ
ก็อาจจะชินแล้วร้อนก็ร้อนแต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่สุจริต
ถูกต้องตั้งใจทำ มาหากิน อดน้ำทน อืม ใช่ค่ะ
สาวสวยรายนี้นะคะแต่งกายด้วยชุดไทยค่ะ
เดินขายพวงมาลัยอยู่ในบริเวณสี่แยกเกาะกลอย
ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ซึ่งก็สร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมา
แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยเลยนะคะ
ชื่อว่านางสาวชมพู่พรมรัฐอายุยี่สิบหกปีเท่านั้นเอง
ยังเด็กอยู่เลยนะคะเป็นชาวจังหวัดระยองค่ะ
เล่าว่าเธอมีครอบครัวแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูก
โดยสามีนะคะทำงานอยู่ในโรงงานภายในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธ
ส่วนเธอเองเดินขายพวงมาลัยพร้อมกับน้องสาวมานานหนึ่งปีแล้ว
ตอนแรกไม่ได้แต่งชุดไทยก็แต่งชุดธรรมดาทั่วไป
แต่มีลูกค้ามาแนะนำ
เธอก็เลยลองเริ่มที่จะแต่งชุดไทยมาขายพวงมาลัยแบบนี้ดู
ตั้งแต่ช่วงเทศกาลสงกรานที่ผ่านมานี่เองค่ะ

โอ้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ พวงเลยนะคะ

คุณชมพู่ยังบอกด้วยว่าการแต่งกายด้วยชุดไทยเนี่ย
เปรียบเสมือนการรักษาวัฒนธรรมไทยของเรานี่แหละ
เธอจึงตั้งใจที่จะแต่งชุดไทยมาขายพวงมาลัยแบบนี้
เป็นประจำทุกวันแล้วก็ไม่รู้สึกอายด้วยนะ
อย่างที่บอกไปเพราะว่าเธอถือว่าเป็นอาชีพที่เธอทำ
แล้วมันสุจริตโดยเธอเนี่ยออกมาขายพวงมาลัยทุกวันนะคะ
เริ่มตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงเลย
ต้องบอกว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนนะมีความอดทนสูงมากเลยอะ

ในช่วงกลางวันมาแต่งชุดไทยขายก็โอเคอยู่
ก็เป็นสีสันให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะคะ
บางคนแบบว่ารถติดใช้รถใช้ถนนโอ้ยง่วง

ตอนกลางค่ำกลางคืนถ้าแต่งชุดไทยมาขายแบบนี้

เขาขายแค่ตอนถึง๓โมงเย็น
ถูกต้อง ไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนกลางคืนเขาใส่ชุดธรรมดาแล้ว ตอนกลางคืนอย่าไปใส่ชุดอย่างนี้ครับนะครับ มันจะลำบาก
ต้องบอกว่าพวงมาลัยที่น้องชมพู่เนี่ยกับน้องสาวของเธอทำเนี่ยนะคะ

อย่างที่บอกไปว่าขายวันหนึ่งก็ได้เจ็ดสิบพวง

ก็จะอยู่ที่วันละ๑๐๐๑๒๐พวงนะคะ
โดยเคยขายได้มากที่สุดวันละ๑๓๐๑๕๐พวงเลยนะ
ซึ่งกำไรที่ได้ก็จะแบ่งกับน้องสาวค่ะ

ให้กำลังใจมากเลยบอกว่าสู้นะคะ
แล้วบางคนค่ะขอถ่ายรูปคู่ก็มีมีเซลฟี่กันก็มีนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมผ่านสัญจรไปแถวนั้น
อย่าลืมอุดหนุนแล้วก็ส่งกำลังใจให้เธอด้วยนะจ๊ะ
แบบนี้เราก็มีให้ได้เห็นอยู่บ้างนะครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดหลายปีมาที่ผ่านมาแล้ว
มีข่าวเรื่องของการขายพวงมาลัยแล้วก็แต่งชุดแปลกแบบนี้
อย่างเช่นใส่สูตรผูกไทยมาขายพวงมาลัยก็มี